ขยับไปที่เชียงใหม่ตอนนี้ชาวเชียงใหม่ใจคอไม่ดีฮะ
อาถรรพ์อาจจะเป็นอาถรรพ์หรือลางร้ายอะไรก็ได้
ต้นยางนาเขาอยู่มาร้อยกว่าปีร้อยสามสิบปี
แล้วฝนเพิ่งตกเหรอฝนก็ตกมาเป็นร้อยร้อยปีเขาอยู่ได้
ต้นยางนาอยู่ได้แต่มารอบนี้เมื่อวานนี้เกิดอะไรไม่รู้ฮะ
ฝนตกลงมาธรรมดาธรรมดาต้นยางนาล้มลงมารวดเดียวสิบสี่ต้น
และสิบสี่ต้นไปพาดกับสายไฟฟ้าร่วงลงมาอีกสี่สิบต้น
ต้นไม้สิบสี่เสาไฟฟ้าสี่สิบฮะ
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่
ถนนเส้นนี้ไม่มีใครไม่รู้จักโดยเฉพาะใครที่รักเชียงใหม่
ต้องมาแถวนี้แหละและคนเชียงใหม่ก็หวงถนนเส้นนี้มาก ใช่
ต้นยางนาขนาดสี่คนโอบ เฮ้ยสามคนโอบผมแขนสั้น ค่ะ
สี่คนโอบก็แล้วกัน ใหญ่มากฮะ ใหญ่ขนาดนี้ อ่า ฮะ
แล้วเขาเรียกว่าอะไรบวชอะบวชต้นยางนา
เพราะว่ามีความพยายามมาหลายยุคหลายสมัย
ถนนเส้นนี้มันเล็กนะมันแคบนะอยากจะขยาย
ไปมาชาวบ้านเขาไม่ยอมเพราะต้นยางนามันโบราณมาก
อยู่มาก่อนปู่คุณอีกคุณจะไปตัดเขาได้ไง
ดูแลกันมาเป็นสิบเป็นร้อยปี
สุดท้ายแล้วเมื่อวานนี้เกิดอะไรไม่ทราบได้ฮะ
ฝนตกลงมาอาจจะไม่ได้รุนแรงมาก
แต่ต้นยางนาล้มลงมาล้มหนึ่งแล้วสะพรึงไปอีกเกือบยี่สิบฮะ
ล้มหนึ่งสะพรึงไปยี่สิบเพราะว่าต้นยางนาต้นแรกที่ล้มเนี่ย
ไปเกี่ยวกับสายไฟฟ้าและเกี่ยวกับสายไฟฟ้ามันยาวไปสี่สิบต้น
และสายไฟฟ้าเสาไฟฟ้าเนี่ยหนึ่งในสี่สิบ
สองในสี่สิบ สามในสี่สิบ มันก็ไปเกี่ยวกับต้นยางนาอีกทีเป็นโดมิโน
เป็นโดมิโน่ฮะโดมิโน่ไปโดมิโน่มา
เหตุการณ์นี้ถนนเชียงใหม่ลำพูนสายเก่าต้องเรียกว่าสายเก่านะ
อำเภอสารพีก็คือจังหวัดเชียงใหม่ต้นยางนาเป็นร้อยร้อยปี
สูงขนาดไหนถ้าได้เห็นความสูงตอนนี้ก็ยังมีอยู่แหละ
สิบเก้า ยี่สิบ เมตรได้ฮะสูงปรี๊ดขึ้นไปเลย
นี่ ความ สูงฮะ ดูภาพดูดูภาพหน่อย นะฮะนี่ ไงนี่ไงนี่ไง ค่ะนี่ไง ครับ
เพราะว่าอะไรนี่คือถนนที่สวยที่สุดในจังหวัดเชียงใหม่
ใครไปใครมาโอ้โหถนนเส้นเล็กนิดเดียวไม่ต้องรีบ
ให้ดูวิว ขับช้าๆให้ดูวิวชิลสวยงามสวยงามจริงๆชิลมาก ค่ะ
มันสวยทุกเวลาสวยแบบนี้จริงครับและไปไปมาคนก็หวั่น
ว่าเหตุการณ์นี้มันจะกลายเป็นลางร้าย
เพราะว่าต้นยางนาล้มทีสิบสี่เสาไฟฟ้าอีกสี่สิบ
ไฟดับกันทั้งเมืองเลยนะฮะต้นยางนาล้มเนี่ย
เพราะดีไม่มีคนตาย แต่มีหนึ่งในคนที่บาดเจ็บฮะ
คนบาดเจ็บเนี่ยคือโดนปลายต้นยางนา
คำว่าปลายต้นยางนาคือกิ่งมันใหญ่ประมาณสัก ปากกาสองแท่งรวมกัน
ค่ะ โดนแค่นั้นหัวแตกเย็บสิบเอ็ดเข็ม และคิดดูถ้าต้นยางนาล้มทับจะเป็นยังไง โอ้
แต่ว่ารอบนี้เนี่ยมีบ้านเรือนมีรถยนต์บ้านเนี่ยประมาณสักยี่สิบหลัง
ที่โดนต้นยางนาล้มเฉียดบ้างล้มทับบ้างล้มพังไปโดนบ้าง
ยี่สิบ หลังและมีรถอีกหลายคันฮะมีบางคันเนี่ยทุบล้มมาจนข้างหน้าเลยฮะ
เกิดจากอะไรกันแน่ทำไมถึงล้มแบบนี้ หนึ่งปัจจัยว่าฝนตกก็แล้วกันครับ
ฝนตกเหรออ่าเป็นปัจจัยหนึ่งไงฝนตกรุนแรงลมแรงลมกระโชกโคกแรง
อาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งแต่อีกปัจจัยหนึ่งที่บอกจริงหมด
ต้นยางนาร้อยปีร้อยสามสิบปีเขาอยู่มาอย่างยาวนานแล้ว
และทุกวันนี้ มีการสร้างถนนหนทางเหมือนเป็นการทำให้ รากของเขา
ไม่สามารถขยายต่อไปได้ แล้วก็อยู่ ยังไงเขาก็อยู่อย่างนั้น ครับ อ๋อ
โดยเฉพาะตอนนี้เนี่ยรากบางต้นรากบางส่วนมีการผุกร่อน
มันจึงไม่สามารถยึดดินที่อยู่ข้างล่างได้จนเป็นเหตุอีกหนึ่งปัจจัย
ว่าหนึ่งฝนตกสองรากเนี่ยมันไม่สามารถจะดึงรั้งตัวเองได้แล้ว
ก็เลยกลายเป็นสองข้อสันนิษฐานที่ว่านี้นะฮะแต่ตามรายงานล่าสุดที่บอกว่าสิบสี่ต้นเนี่ยจ
จริงแล้วสิบต้นแล้วมีต้นใหญ่ๆต้นอื่นซึ่งไม่ใช่ยางนา อีกประมาณ สามสี่ ต้น
ที่มีการล้มลงไปนะฮะตอนแรกข่าวเมื่อคืนนี้ก็เลยบอกว่าต้นยางนาสิบสี่
เสาไฟฟ้าอีกสี่สิบนะฮะ เหตุการณ์นี้ชาวบ้านหวาดผวาไม่สบายใจว่าต้นยางนาล้มเอ๊ะ ค่ะ
จะเป็นเหตุอาเพศในจังหวัดเชียงใหม่หรือไม่นะครับแต่ถ้าหากใครไปตอนนี้ ไปลำบากมาก
เพราะต้นยางนามันใหญ่มากและใหญ่ขนาดไหนใหญ่ขนาดนี้เวลาจะเวลาจะตัดเวลาจะลำเลียง
แล้วอยู่ดีตัดไม่ได้นะมันไม่เหมือนกับตัดต้นไม้ที่ล้มล้มตามถนนหนทาง
เพราะนี่คือต้นยางนาที่เป็นเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จะไปตัดสุ่มสี่สุ่มห้า
นี่คือเหตุที่ชวนสะพรึงจังหวัดเชียงใหม่เมื่อคืนที่ผ่านมานะฮะ ครับ